มีไฟไหม้ที่พระนครศรีอยุธยาครับเป็นโกดังขายสินค้า เสียหายเป็นสิบล้านอะ
โอ้โห เนี่ยให้ฟังเสียงไซเลนก่อนสักพักหนึ่ง
นี่คือที่เกิดเหตุครับเป็นโกดังขายสินค้าเบตเตอร์เล็ตขนาดใหญ่เขาเรียกว่าโรงเป็ดนะ
ริมถนนเสนาบางซ้ายเลขที่สองทับหนึ่งหมู่หนึ่งนะครับตำบลเต่าเล่าอำเภอบางซ้าย

เจ้าหน้าที่เร่งนำรถดับเพลิงนะครับ

มาฉีดน้ำฉีดน้ำสกัดไฟ
มันลุกไหม้รุนแรงจริงคุณผู้ชมเห็นไหม
เนื่องจากในโกดังมีสินค้าเยอะแยะครับ
วัตถุบางชนิดมันก็ติดไฟเร็วซะละเกิน
ทำให้มีเสียงระเบิดดังขึ้นหลายครั้ง
เจ้าหน้าที่ต้องฉีดน้ำดับไฟนะครับ

แล้วก็ไล่เข้าไปไล่เข้าไปไล่เข้าไปในโกดังนะครับ
ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากเพราะอะไรครับ
โอ้โหพี่เขาก็กลัวเหมือนกัน

พอมันโดนความร้อนแล้วมันจะยุบตัวลงมา
ประกอบกับฝนก็ตกลงมาหนัก

น้ำมันจะไปสะสมอยู่ในตัวอาคารนะครับ

สิ่งของในโกดังเสียหายหมดนะครับ

กิจนิชชีท่านอายุห้าสิบสามปี

เปิดขายสินค้าทุกประเภทเลยนะทุกประเภทจริง
คุณผู้ชมลองดูพี่เขาบอกเขาขายอะไรบ้าง

เขากลับไปพักผ่อนที่บ้านซึ่งอยู่ไม่ไกลหรอก

โอ้โหไฟไหม้แล้วครับที่ร้านเนี่ย

ดับทั้งร้านแล้วแล้วก็มีไฟไหม้

ทำให้ไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็วเบื้องต้นเพราะว่า

ส่วนสาเหตุคาดว่าเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรนะครับ

มาตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง
ในเช้าวันนี้นะครับถ้าสามารถเข้าไปได้นะฮะอืม

ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นหน้าฝนก็ตามเรื่องของฟืนไฟเนี่ยอันตรายนะคะ